มาดูที่เรื่องของไอ้ไข่กันหน่อยนะคะ
ไอ้ไข่จริงแล้วต้นตำรับอยู่ที่วัดเจดี
นครศรีธรรมราชแต่ที่วัดอื่นก็มี
แล้วเขาก็บอกว่านะเขาบอกกันมาว่า

เพราะว่าไอ้ไข่อยู่ที่วัดหนองขานาง
อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
ชาวบ้านเนี่ยมากราบไหว้กันเยอะเลย

หลังจากที่ไอ้ไข่วัดเจดีแห่งนี้
เขาบอกร่ำลือกันปากต่อปาก
ขออภัยนะคะแม่นมากให้เลขเด็ดมาก

วิธีการก็คือมาล้วงไข่ค่ะ
มาล้วงไข่ในหายนั่นในไข่เขาจะติดเลขไว้ด้วย
ชาวบ้านที่ทราบข่าวเดินทางมาล้วงค่ะ
ล้วงไข่ในหายเป็นจำนวนมาก
ดูเอาละกันนะคะว่าแม่นไม่แม่นนะคะ
เพราะว่ามีคนที่มาแก้บนกันไม่ขาดสายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเสื้อผ้าชุดทหาร
รูปปั้นไก่ชนของเล่นต่าง

ก็มีเสียงปั้งแบบนี้ทั้งวันค่ะ

มีสองแม่ลูกทราบข่าวเดินทางมาจากอำเภอหนองบัวค่ะ

ทีนี้ทำให้ชาวบ้านที่เดินทางมากราบไหว้
ก็ มองตามแล้วค่ะ

ก็อาศัยคนที่ล้วงข้างแล้วก็แอบดูเอานะคะ

นี่ก็เป็นเรื่องที่เอามาฝากนิดนึงละกันค่ะ